ดาราสาวเกรสพัสสิตาค่ะสวยน่ารักแล้วก็ใจบุญอีกต่างหากนะคนนี้
ช่วงนี้ขอพักงานกู้ภัยช่วยเหลือมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
เพราะว่ากลัวเป็นภาระให้เจ้าหน้าที่ต้องมาห่วงตัวเองติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะหากใครอยากช่วยเหลืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ก็สามารถติดต่อไปได้ที่มูลนิธิเลยนะคะ
ส่วนกิจกรรมหลักของเกรสค่ะช่วงนี้ก็อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติ
ทำอาหารดูซีรีส์เพลิน โอ้ทำหลายอย่างนะ

กิจกรรมด้านจิตอาสาของเกรซนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเพื่อความปลอดภัยของตัวเกรซเอง
แล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านงานด้านจิตอาสาก็ต้องขอเบรกไปก่อนนะคะ
สำหรับใครที่ มีกำลังทรัพย์หรือว่ามีแรงกายแรงใจที่จะทำเนี่ย
เกรซมองว่า face shield เนี่ยค่ะก็เป็นอุปกรณ์ที่ เป็นด่านหน้า
ในการป้องกันที่สำคัญมากๆกับบุคลากรทางการแพทย์
สำหรับแพทย์แล้วอะค่ะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ
เวลาที่โดนสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยหรือว่าคนไข้เนี่ย
ก็มีความจำเป็นที่ต้องทิ้งเลยใช้ต่อไม่ได้นะคะ